ดูตัวเลขเกี่ยวกับผู้ป่วยวิกฤตมันเพิ่มขึ้นเนี่ย

เมื่อวานนี้คุณหมอแถลงคุณหมอบอกว่าต้องดูตัวเลขนี้ให้ดี
เพราะว่ากลุ่มคนอายุก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นผู้สูงอายุและมีโรคประจำตัว
ตอนนี้สัดส่วนมันน้อยลง
กลายเป็นคนที่มีอายุไม่มากแล้ว

ระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ
และหนึ่งในวิธีป้องกันตัวก็คือการสวมหน้ากากอนามัย
ตอนนี้ยังไงยังไงก็ยังหายากอยู่ดีนะคะ
คุณโรสลินเจอล่าสุดเมื่อไหร่

โอ้ดิฉันนะเจอล่าสุดเหรอ

สรุปแล้วประเทศไทยมีสต๊อกหน้ากากอนามัยไหม

เมื่อวานนี้อาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะคะ

อาจารย์วิศนุบอกลืมไปได้ไหม
ตัวเลขนี้ลืมไปเลยลืมไปเลยลืมไปเลย
ข้อมูลใหม่นี้บอกว่าคำว่าสองร้อยล้านชิ้นคือมันไม่ได้อยู่สต๊อก
แต่พูดถึงวัตถุดิบในการผลิตว่าสามารถผลิตได้สองร้อยล้านชิ้น
คือก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะคะ
ประมาณสักปลายเดือนมกราคมพูดตัวเลขสองร้อยล้านชิ้นหน้ากากอนามัยที่มีในสต็อก
บอกว่าไอ้สองร้อยล้านชิ้นเนี่ยสามารถใช้ได้อีกสักประมาณ สี่ถึงห้า เดือน เดี๋ยวรอผลิตใหม่
ตกวันละตอนนั้น หนึ่งจุดสาม ล้านชิ้น
ได้คำตอบเมื่อวานนี้ตามหาคำตอบตั้งแต่มกรา
จะสิ้นมีนาและเพิ่งได้คำตอบบอกว่าไอ้
ส่วนแต่คือหลังจากนี้กระทรวงพาณิชย์นะคะ
ก็ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมทับออกไปอีกนะว่า
หลังจากนี้จะมีการบริหารจัดการหน้ากากอนามัยอย่างไร
ไม่ว่าจะเป็นการผลิตเองการนำเข้าต่าง
หลังจากนี้จะมีระบบมีระเบียบอย่างไร

กระทรวงพาณิชย์ยืนยันแบบนี้ก่อน
โรงงานในไทยมีกำลังการผลิตทั้งหมดสองล้านสามแสนชิ้นต่อวัน
โดยทุกวันจะจัดสรรให้กระทรวงสาธารณสุขหนึ่งล้านสามแสนชิ้น

เพราะว่ากระทรวงมหาดไทยตอนนี้ดูแลพื้นที่ในแต่ละจังหวัด

คือก่อนหน้านี้ยอดการผลิตต่อวันอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านชิ้น
ตอนนี้เพิ่มมาเป็น สองจุดสาม ล้านชิ้น

แล้ว๑ล้านชิ้นจริงแล้วหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ
กระทรวงพาณิชย์แต่เขาโยกแล้วไปให้กระทรวงมหาดไทย
เพราะเข้าใจว่าผู้ว่าราชการในพื้นที่เนี่ย

ใช่ค่ะเอาไปบริหารจัดการในแต่ละจังหวัดเนี่ยนะคะ
กระทรวงมหาทัยเอาไปทำอะไรบ้าง
แยกแยะแบบนี้นะคะหนึ่งล้านชิ้นเนี่ย
จะส่งต่อให้กับผู้ว่าราชการจังหวัด
โดยจะทำงานร่วมกับบริษัทปรายศนีย์ไทย
เพื่อกระจายหน้ากากไปให้อสมไปให้กลุ่มเสี่ยง

เพราะว่าตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่บุคลากรแล้วก็อสม.
ต้องทำหน้าที่ติดตามนะคะ
ว่าจะเป็นคนที่เดินทางกลับจากกรุงเทพหรือว่าผู้ป่วย

กรุงเทพต้องมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ
วันละหนึ่งแสนชิ้นภาคกลางสองแสนชิ้น
ภาคเหนือ หนึ่งแสนหกหมื่น ชิ้น

และอีสาน สามแสนชิ้น
นี่คือส่วนของ๑ล้าน๓แสนชิ้น
ขออภัยนะคะหนึ่งล้านชิ้นที่ให้กับกระทรวงมหาดไทย
ส่วนแรกล่ะส่วนสาธารณสุขที่ได้รับไป
หนึ่งล้านสามแสนชิ้นต่อวันกระจายไปไหนบ้าง
โรงพยาบาลอันนี้อันดับแรกเลยที่สำคัญ

ให้โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงแปดแสนชิ้น
นอกสังกัดหนึ่งแสนชิ้น
โรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยต่างๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น ชิ้น
โรงพยาบาลเอกชน หนึ่งแสนห้าหมื่น ชิ้น
และโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานคร

กราฟิกแล้วบวกลบกันไปได้พอดีนะคะ
ทั้งสองหน่วยงานที่ได้รับไปบริหารจัดการเกี่ยวกับหน้ากากอนามัย
ตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์นะคะที่ต้องทำงานสัมผัสกับผู้ป่วย
หน้ากากอนามัยเขาก็จะต้องมีหน้ากากอนามัยเฉพาะ
หรือว่าชุดลักษณะนี้เป็นชุดอวกาศ
มั่งหลายคนเรียกแบบนี้นะคะชุดอวกาศชุดหมี
กระทรวงสาธารณสุขเขาก็บอกมันก็มีความจำเป็น
แล้วตอนนี้คำนวณไว้แล้วบอกว่ากรณีที่ผู้ป่วยหนักหนึ่งคน
สิบห้า เซตต่อวันคุณผู้ชมฟังนะคะสิบห้าเซตต่อวัน
และผู้ป่วยเบาจะใช้ห้าเซตต่อวัน
โดยคาดการณ์ว่าถ้ามีผู้ป่วยหนึ่งหมื่นคนค่ะ
มันมีความจำเป็นจริงนะคะ
แบ่งเป็นสามแนวทางในการจัดหาหนึ่งค่ะ
โดยจะได้รับล็อตแรกนะคะจำนวนสี่แสนชิ้น
เป็นห่วงบุคลากรทางการแพทย์นะคะอยากให้ทุกอย่างโดยเฉพาะขั้นตอนนี้มันผ่านไปได้ด้วยดี
แล้วก็ให้เขาได้รับอุปกรณ์นี้เร็วจะได้ไม่ต้องมาจัดหากันเองเหมือนในภาพที่เขาแชร์ไง

ค่ะนอกจากนี้นะคะเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ที่มีความจำเป็นเหมือนกันในช่วงสถานการณ์แบบนี้
หลายคนเป็นห่วงยาล่ะยามันเป็นยังไง
ยาที่มีชื่อว่าฟาวิพิราเวียที่นำมาใช้กับผู้ป่วย
ว่าใช้กับผู้ป่วยที่มีอาการหนักนะคะ
จะมีการจัดหาเพิ่มเติมให้เพียงพอต่อการรักษาซึ่งก็จัดหาแล้ว
ตอนนี้นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายประหลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ชี้แจง
ตอนนี้เรามียาฟาวิพิราเวียอยู่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบ เม็ด
ต้องการเพิ่มภายในเมษายนอีกหนึ่งแสนเมตร
ซึ่งเมื่อวานนี้เองนะคะที่มีการจัดซื้อจากญี่ปุ่น สองแสนสี่หมื่น เมตร
แต่ว่าเขาไม่ได้ส่งมาปุ้งทีเดียวนะเขาค่อยทยอยส่งมา
ชุดแรกที่สั่งไปจากญี่ปุ่น สองแสนสี่หมื่น เมตร ได้รับมาละชุดแรกค่ะ สี่หมื่น เมตร
ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะทยอยกลับมาโดยจากที่ประเทศจีน
ก็มีการสั่งเหมือนกันหนึ่งแสนเมตร
ดังนั้นภาวะขาดแคลนยาตอนนี้ไม่มีอย่างแน่นอน
แต่มันจะทยอยทยอยเข้ามาเพราะว่าสั่งทั้งจากญี่ปุ่นและก็จีนนะคะ
ขณะเดียวกันเองการประเมินของแพทย์จะเลือกให้ยาเนี่ยฟาวิพิราเวียเนี่ย
เฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการหนักแล้วก็มีความจำเป็นจริง
ส่วนผู้ที่มีอาการไม่หนักร้อยละแปดสิบตอนนี้อยู่ที่การประเมินของแพทย์
ว่าจะมีการรักษาอย่างไรซึ่งแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไป
คุณผู้ชมเห็นไหมคะอย่างที่คุณโรสลินบอกโควิดเรื่องเดียว
มันกระจายไปหลายอย่างและที่เล่าไปทั้งหมด